คุณผู้ชมครับไปกินกันต่อเนื่องอีกหนึ่งร้านโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะเอาพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมนู่นซ่อมนี่
อย่างเช่นครีมปัจแจ อะไรพวกเนี้ยเอามาทำเป็นอาหารได้อะ ไม่เคี้ยวไปนี่ ทานได้จริงเหรอ
ฟันคงฟันหักกันพอดีเหรอ เพิ่มธาตุเหล็กหรือยังไง กระเพาะไม่ได้เป็นเหล็กนะคะคุณ ธาตุเหล็ก
น่าจะได้ธาตุสนิมด้วย เอาไปดูมันกินได้จริงเหรอ ได้สังกะสีเข้าไปด้วยนะคะคุณ
นี่ครับที่นี่ไปพิสูจน์กันว่าทานได้จริงไหมที่บ้านหุ่นเหล็กตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองฮะ
ที่นี่เขามีร้านกาแฟที่ขายเครื่องมือช่างที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามันกินได้ จริงหรือเปล่า
มีหุ่นทานฟอร์เมอร์ยืนอยู่หน้าร้านด้วย ส่วนนี้ตอนนี้แปลงเป็นรถอยู่ โอ้โหบางทีก็แปลงเป็นรถ
นี่ร้านนี้ครับโอ้โหเข้าไปได้เลยสภากาแฟ เฮ้ยเนี่ยเหรอ
นี่ครับป้าแจเฮ้ยป้าแจจริง
มันคือช็อกโกแลตช็อกโกแลตครับคุณผู้ชมครับ

น้องหนูเอาไปพี่คะกินได้จริงเหรอคะ

อร่อยค่ะนี่เห็นไหมกินได้ฟันยังอยู่ครบฮะ
แล้วดูหน้าน้องเขาตอนหันหลัง
น้องเขาอาจจะยังงงอยู่ว่าไอ้ปลาแจอย่างนี้มันกินได้จริงหรือเปล่า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปถามเจ้าของร้านหน่อยว่า

ทำไมใช้ช็อกโกแลตที่มันเป็นรูปประแจ
อุปกรณ์ในการซ่อมอุปกรณ์อะไรพวกนี้

จริงไอเดียก็คือมาจากว่าที่นี่เราไม่ได้มีของอะไรที่แบบคือ

ในช่วงแรกๆก็ช่วงนี้ก็คือ
นั่งคุยกับน้องที่ร้านกาแฟว่าเราน่าจะมีอะไร
ก็เลยลองทดลองคิดกันว่าจะทำอะไร
ก็เลยได้ไอเดียว่าน่าจะทำเป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือของที่โรงงาน
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นประแจเลื่อนแล้วก็นี่ก็เป็นน็อต
ถ้าดูใกล้ๆก็คือเหมือนเหมือนน็อตจริงนะครับ
ก็คือทำด้วยช็อกโกแลตก็ทานได้
อ๋อมันทานได้นะจ๊ะ

แล้วที่เห็นมันเป็นสีตุ่นไม่ใช่สนิมนะฮะ
มันคือสีของช็อกโกแลตเขาตกแต่งให้มันคล้าย

แต่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านไม่ใช่เห็นป้าแจคุณพ่อหยิบมากัดเลยนะลูกนะ

ก็จะมีความหอมมันหวานขมเล็กน้อย

มีทั้งน็อตตัวเมียน็อตตัวผู้บอกราคาหมดนะครับ

ช่างนี่ซื้อไปไม่ใช่ เอาไปใช้ไม่ได้นะคะละลาย
ไปใช้กับงานช่างจริงละลายหมดนะครับ

สีชมพูก็มีเก๋

สำหรับใครที่ใส่สีชมพูหวาน

คุณผู้ชมอยากไปลองทานกันดูก็ไปกันได้นะครับ
ที่บ้านหุ่นเหล็กตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ

ถ้าใครอยากจะลองให้เขาส่งมา
ผมว่าลองโทรไปคุยเจรจาภาษีกันได้ว่า
อยากจะได้น็อตตัวนี้อยากจะได้แม่ประแจแบบนั้น
รสชาติแบบนี้เขาคงจะจัดให้คุณผู้ชมได้หมด
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองโทรไปพูดคุยสอบถามกันดูนะครับ
บางคนบอกว่าสั่งเป็นแม่แรงเลย
โอ้โห มันก็จะใหญ่มากนะคะ

กินกันเป็นปีเลยนะคะ
หรือว่าเป็นแบบว่ารถแบ็คโฮ

เดี๋ยวคือตอนทำเสร็จแล้วไปไว้ข้างนอกไม่ได้เลยนะ

ผมว่ามันก็ถือว่าสร้างไอเดียแล้วก็เป็นอะไรที่มันใหม่

เป็นหุ่นเหมือนหุ่นแบบประดิษฐ์จากเหล็กโลหะอะไรแบบนี้

น็อตตัวผู้กับน็อตตัวเมียเนี่ยมันเหมือนจริงเลยนะ
ดูเผินนี่แบบว่าแทบจะเอามาซ่อมรถอะไรได้เลย
ใจคนที่คิดไอเดียแล้วคนทำด้วยนะคะ

มาเป็นของขวัญของขวัญของฝากได้เป็นกล่องสวยงามกิ๊บเก๋เลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเห็นช็อกโกแลตใช่ไหม
ก็จะนึกถึงเรื่องของความรัก
เวลามีความรักอยากจะมอบของขวัญก็จะมอบช็อกโกแลตกันแบบนั้น ครับ